ใครที่ยังนึกไม่ออกว่าเที่ยงนี้บ่ายนี้จะกินอะไร
แนะนำแล้วกันก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวที่จะแนะนำให้ไปทานในช่วงตลอดกินไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า

เดี๋ยวจะพาไปเจอกับเสย
ร้านนี้บอกเลยว่าขายมานานอยู่คู่เมืองแปดริ้วมาถึงแปดสิบกว่าปี
ร้านเด็ดร้านตำนาน
สุดยอดสุดยอดแต่ละเมนูนี่เขาเนี่ยอร่อยทั้งนั้น
รอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน

วันนี้วันดีมีความสุขไม่มีทุกข์
มีแต่ความสนุกความสนาน
เหล่าน้องพี่มีแต่สุขสำราญ
เบิกบานใจเมื่อได้เจอหน้าใหญ่ของผมเอ่ย
วันนี้ผมมาที่ฉะเชิงเซานะครับ
พร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้ All New
มาที่นี่ยังเมืองแปดริ้ว
เดี๋ยวจะพาไป ทานร้านร้านหนึ่ง
ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นร้านเด็กเส้น
เดี๋ยวต้องเจอเจอคุณชนะหน่อยดูซิว่าจะเป็นยังไง ตามผมมาเลยครับ
คุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าในช่วงเวลาที่เราขับขี่ตอนกลางวันเนี่ย
เราก็ควรเปิดไฟหน้าไว้ด้วยนะเพื่อการขับขี่ที่ดีและปลอดภัยครับ
ที่จะส่องสว่างในเวลากลางวันและยังสามารถเป็นไฟหรี่ได้ด้วย
มีอายุการใช้งานยาวและมาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติ

ก๋วยเตี๋ยวหมูเย็นตะโฟบะหมี่เกี้ยวทำเองวุ้นเส้นหมี่ขาว
เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าครับ
แถวท่าใหญ่เนี่ยชอบเล่นเส้นเล่นสายกัน
เล่นกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ย่าตายาย
ที่ว่าเล่นเส้นเนี่ยเขาทำเส้น
อย่ารอช้าเดี๋ยวเดินไปหาเจ้าของร้านที่เขาลวกเส้นอยู่หน้าร้านเลยดีกว่าครับ
โหยุ่งวุ่นวุ่นจริง

ดีครับ

ว่ากันว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่คู่เมืองแปดริ้วมาถึงแปดสิบหกปี

ก็ตั้งแต่รุ่นกงนะครับผมผมคือทายาทรุ่นที่สามนะครับ

ครับผมผงนี่เป็นต้นตำรับนะครับแต่เมื่อก่อนนี้เขาจะเรียกเป็นผักบุ้งใส่ลาว

เมื่อก่อนนี้จะรถเข็นแล้วจะมีราวนะครับแล้วเอาผักบุ้งมาแขวนไว้

ครับแล้วเวลาใครสั่งเย็นตะโฟก็ดึงผักบุ้งมาแล้วก็ลวก

เป็นผักบุ้งจีนนะครับผมมันจะนิ่ม
แบบนี้นี่เองแล้วกำลังหยิบมาแล้วนี่นี่เป็นก้อนนี่อยากให้ดูบะหมี่
ตีเองทุกวันครับผมไม่มีสารกันบูดนะครับ
ตั้งแต่อากงแล้วมาอาเตี๋ยแล้วก็ผมเลยนะครับ

วันวันหนึ่งบะหมี่เราหมดสักกี่กิโลหรือสักกี่ก้อนอะไรยังไง
ถ้าเป็นวัตถุดิบนะครับก็คือเป็นแป้งสิบโลนะครับ

ใช่ครับก็ที่นี่ก็เลยไปว่าเป็นบะหมี่ไข่นะครับผม

เสยท่าใหญ่คือเรานักเลงเหรอหรือยังไงทำไมต้องใช้เสยท่าใหญ่
เตี๋ยชื่อเสยอยู่อยู่ตรงตลาดท่าใหญ่

ที่เรียกสวยท่าใหญ่นี่คือชื่อของคุณพ่อนะ
ใช่ครับพอขายว่าตรงท่าใหญ่เนี่ยตรงที่ตรงนั้นเริ่มคับแคบ

ผมก็เลยย้ายมาแต่ยังใช้ชื่อเก่าอยู่ใช้ชื่อเตี๋ยอยู่ อ๋อ

อยากจะรู้จังเลยเรื่องของเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวของเรา
จะต้องเป็นหมูสับนะครับเป็นหมูกระช่อ

เป็นเนื้อสันนะครับผมเอกลักษณ์ของเขามันจะสุกทันทีเลย
เราจะได้น้ำหวานของเนื้อหมูด้วยครับ

แน่นอนเย็นตะโฟที่ดีต้องมีน้ำซอสเย็นตะโฟที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
เย็นเย็นตะโฟที่นี่ก็คือจะเป็นปรุงชามต่อชามนะครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ได้ชิมกันครับ
โอ้โหอาหารที่เราสั่งน่ะได้ครบหมดแล้ว
เริ่มที่ชามแรกก่อนเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ใครมาที่นี่ต้องกินเย็นตะโฟ

เย็นตะโฟที่อื่นเขาไม่มีใส่นะ

ลูกชิ้นบัวลอย

รสสัมผัสไม่เหมือนบะหมี่ที่อื่นอะ
คือมันบะหมี่ที่เขาทำเองใช่ไหม
แล้วมันนุ่มลื่นไปกับตัวน้ำซุป
เส้นมันเป็นเส้นบะหมี่ที่มันไม่ใหญ่เกินไป

เข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาถึงชอบที่จะสั่งบะหมี่ที่นี่
แล้วขายทีขายได้เยอะมาก
ก็เพราะบะหมี่ไข่ของเขานะอร่อยจริง

เออมันกรุบกรอบอร่อย

ลูกชิ้นปลาเล็กจะนิ่มอร่อย
เนื้อปลาเพียบเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
กุ้งทอดเนี่ยเป็นกุ้งตะเข็บ
กินแบบเปล่าๆก็ได้ อืมกรอบอารมณ์คล้ายๆกุ้งฝอยอะแหละเค็มๆมันๆทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวที่คุณสั่งมาเฮ้ยมันเข้ากันดี
ด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาบอกว่าเป็นเบอร์สองรองจากเย็นตะโฟชิมน้ำซุป
มันทำให้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามนี้เลยหอมคุณผู้ชมครับ
ถึงใครจะบอกว่าเป็นเบอร์สองของที่ร้านแต่ผมก็ให้เป็นเบอร์
หนึ่งได้เหมือนกัน รสชาติมันกลมกล่อมมันเปรี้ยวหวานหวานอะไรรู้ไหม หมูบะช่อมันทำให้เข้ากับตัวน้ำซุปได้อย่างดี
อร่อยเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ บะหมี่แห้งหมูบาจ้อมันใหญ่มากๆ
เอาเนี่ย โอ้โห อืม อืม
ผมชอบบะหมี่แห้งเขานะ คือมันหอมหวานมันอะ
ในแบบที่ผมชอบก็มันเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบจีนโบราณ
ตรงที่รสชาติจะเผ็ดจัดจ้านมีหมูบะช่อมาด้วยหอมหวานมันโอ้โห
รสชาติลงตัวพอดีเป๊ะเลยล่ะครับเท่านั้นไม่พอนี่เลย
ข้าวหมูกรอบหมูแดงพร้อมกับน้ำราดแบบนี้นี่เป็นน้ำราดแบบหมูแดง
แต่ก็มาใช้กับหมูกรอบได้เหมือนกัน เน้นๆ
โอ้โหหมูกรอบหมูแดงที่นี่อร่อยนะ
มันจะหวานหน่อยเพราะน้ำราดของเขาจะออกหวานนิดนึงนะ
หมูกรอบกรอบแน่นอนอันนี้การันตีรับประกันได้
ส่วนหมูแดงไม่เหนียวกลิ่นของหมูแดงก็ดีด้วยนะครับ
กินครบเลย อร่อยมากๆสูตรเด็ดเคล็ดลับที่มัดใจลูกค้ามาอย่างยาวนาน ครับผม
ปีแล้วมันคืออะไรฮะนอกเหนือจากความอร่อยเนี่ย
คือความใส่ใจนะครับ ครับแล้วก็วัตถุดิบอย่างเราต้องทำเองนะครับ ใส่ใจ
อืม วัตถุดิบทุกอย่างทำเองก็คือการใส่ใจนั่นเอง ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวของร้านของพี่รุ่งเนี่ยเฮ้ยลงตัวแล้วอร่อยมากๆอยากจะถามหน่อย
แต่ละชามที่กินไปค่าเสียหายเป็นไงบ้างเอาเย็นตาโฟ
เย็นตะโฟ สี่สิบบาท ต้มยำอะ อ๋อ สี่สิบบาทครับ ครับ ชามละสี่สิบบาทหมดเลยครับผม
ทุกชามนะไม่ว่าจะเป็นเย็นตะโฟต้มยำเส้นแห้งก็สี่สิบบาท ครับผม
กุ้งทอด ก็จะเป็นถ้วยประมาณฝ่ามือเนี่ย อ๋อถ้วยละสามสิบบาทครับพี่
ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดงชามละสี่สิบเหมือนกันครับผม ข้าวหมูแดง
อร่อยสมชื่อสมราคาจริง อร่อยจริงเด็ดมาก
ง่ายเลยนะครับวิ่งมาตามถนนเส้นบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเซา
มุ่งหน้าไปทางตลาดบ้านใหม่ร้อยปีขับตามทางมาเรื่อย
ข้ามสะพานข้ามคลองกลางมาแค่ร้อยห้าสิบเมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือ

ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วนะครับต้องบอกว่าอร่อยมากอร่อยถูกใจ
ขอบคุณพี่รุ่งนะครับผมนะครับและรถคู่ใจของผม All New ครับ
Isuzu D-Max Highlander จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน
ติดตามกันให้ได้นะครับส่วนวันนี้ขออนุญาตเป็นผู้ช่วยเลยไหม

ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าเสยท่าใหญ่
อร่อยจริง เด็ด มากเด็ดมากครับผม
อร่อยจริงเด็ดมาก

ก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่เหลืองผมก็ชอบ

จริงไปลองทานกันดูนะครับแต่ผมบอกอีกนิดนึงย้ำ
กุ้งทอดหมดไวมาก
ต้องรีบไป อย่ารอช้าของดีของเด็ดไม่รอนะจ๊ะจริงๆครับ